สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้เนี่ยแหมไม่รู้ว่าเหมือนกับว่าดูเหมือนจะมีการผ่อนคลายมาตรการกันหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มมากขึ้น
แต่เขาก็ยังไม่ได้ห้ามยังไม่ได้อนุญาตจนแบบโอ้โหเสรีเสียทีเดียวนะฮะ
บางจุดบางพื้นที่เขายังเข้มงวดกันอยู่นะครับนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้ครับที่สระบุรีสพนแคร์เนี่ยไปจับได้เยอะเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ห้าสิบกว่านายนะฮะไปตรวจค้น ห้องนะ
ที่เป็นห้องลักษณะห้องคาราโอเกะในร้านที่เป็นสถานบันเทิงในพื้นที่ตะบนห้วยทราย
อำเภอหนองแค แล้วอยู่กันเต็มเลยนะ ข้างในที่อยู่ด้านในร้านเนี่ย
มีห้องคาราโอเกะอยู่สี่ห้องลักษณะเป็นห้องส่วนตัวนะครับ
คือมีรายงานว่าเขามั่วสุมยาเสพติดกันนะ
ดื่มกินกันเปิดเพลงเสียงดังนะครับเลยเวลงเลยเวลาอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจเจอวัยรุ่นชายหญิงเนี่ยเต้นรำดื่มกินกันอย่างสนุกสนานนะครับทุกผู้ชมครับ คือพอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยโอ้โห
ชะงักเลยนะฮะบางคนนี่โยนยาเสพติดทิ้งลงพื้นก็มีนะฮะ
นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มตัวควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
ยาเสพติดนี่มีทั้งยาเคแล้วก็ยาไอซ์นะฮะ
มีพวกอุปกรณ์ด้วยนะที่ใช้สำหรับการเสพยาเสพติดนะครับทุกผู้ชมครับ
วัยรุ่นชายหญิงที่ควบคุมตัวได้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบคน โอ้โฮ
นี่สองร้อยยี่สิบคนนะฮะแล้วนี่อุปกรณ์นี่แบบเต็มเลยนะฮะ
คือสถานบันเทิงแห่งนี้ตำรวจบอกว่า
บุกมาตรวจค้นจับกลุ่มเรื่องฝ่าฝืนละเมิดมาตรการในช่วงโควิดเนี่ย
เมื่อมกราคมต้นปีที่ผ่านมาจับมารอบนึงแล้วนะฮะ

คือต่อให้ไม่มีเรื่องของโควิดเนี่ยคุณมียาเสพติดยาอะไร

ก็ถูกดำเนินคดีไปเรื่องมั่วสุมชุมนุมสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดในช่วงของโควิด สิบเก้า
ของพรกฉุกเฉินแล้วก็แน่นอนแล้วครับเจอยาเสพติดแบบนี้ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่แสดงว่า ไม่กลัวกันเลย
นั่นน่ะสิคะคือไอ้ยาเสพติดเนี่ยจะโควิดหรือไม่โควิดคุณก็ผิดอยู่แล้ว

คุณฝ่าฝืนหลายเรื่องเลยค่ะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แล้วก็มีพวกบุหรี่ไฟฟ้าที่มันผิดกฎหมาย

โดนหมดเลย ครับ เลยโดนหลายอย่างเลยนะคะ